คุณผู้ชมคะเรายังคงมีทีมข่าวเกาะติดบรรยากาศ

ยังคงมีศิษยานุสิตเดินทางเข้าไป
นั่งสมาธิปฏิบัติธรรมกันเป็นจำนวนมากนะคะ
ส่วนเจ้าหน้าที่ก็ยังมีการดูแลในเรื่องของความปลอดภัยเพื่อป้องกันมือที่สาม
เราไปดูบรรยากาศเช้าวันนี้นะคะจากคุณวิมลวันธรรมพักดี
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดมาจากวัดพระธรรมกายนะคะ

ตำรวจยังคงตั้งด่านเจ็ดจุดบริเวณโดยรอบวัดพระธรรมกาย
เพื่อที่จะสกัดกั้นรวมไปถึงตรวจสอบรถที่เข้าออกมา

ขณะเดียวกันในส่วนของวัดพระธรรมกายนั้น
ก็ยังคงเปิดเพียงแค่ประตูเจ็ดเพื่อที่จะให้รถเข้าออกได้เท่านั้นค่ะ
สำหรับบรรยากาศที่วัดพระธรรมกายอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี
ได้ขออนุมัติศาลเข้าค้นภายในวัดพระธรรมกาย
เพื่อเข้าจับตัวพระเทพยานมหามุนีหรือพระธรรมชโย
เจ้าอาวาสกิติมศักดิ์วัดพระธรรมกาย
ผู้ต้องหาตามหมายจับรวมสามหมาย
ประกอบไปด้วยคดีร่วมกันฟอกเงินสหกรณ์
ในพื้นที่จังหวัดเลยและจังหวัดนครราชสีมา
ซึ่งหมายค้นนั้นอยู่ในห้วงเวลาวันที่ สิบสาม ธันวาคม
ถึงวันที่ สิบหก ธันวาคมนี้นะคะ
จากการสังเกตการณ์ของทีมข่าวไทยรัฐทีวี

เจ้าหน้าที่วัดพระธรรมกายนั้นจะมีการเปิดให้รถยนต์เข้าออกได้เพียงแค่ประตูเดียว
นั่นก็คือบริเวณประตูเจ็ดซึ่งอยู่ติดกับถนนคลองหลวงค่ะ
แล้วก็จะมีการตรวจเข้มข้นนะคะ
สำหรับรถยนต์ที่จะเข้าไปบริเวณด้านใน
แต่ก็พบว่าวันนี้รถยนต์เข้าออกจำนวนจำนวนน้อยกว่าเมื่อวานที่ผ่านมานะคะ
ส่วนบริเวณด้านหน้าพระมหาวิหารพระเทพมงคลพระ มหาวิหารพระมงคลเทพมุนีนะคะ
ก็ยังคงมีการตั้งเต็นท์สำหรับรองรับสื่อมวลชนที่จะเข้ามาเกาะติดสถานการณ์

แต่ก็ยังไม่มีความชัดเจนนะคะว่าวันนี้จะมีการอนุญาตให้สื่อมวลชนนั้นเข้าไปทำข่าวบริเวณด้านในหรือไม่
ซึ่งเมื่อวานนี้พระมหานพพรปุญญชโย รองผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกาย
ก็มีการให้เหตุผลกับสื่อมวลชนว่ามีพระสงฆ์และสาธุชนจำนวนมากนะคะ
ที่เข้ามาปฏิบัติธรรมภายในวัดจึงต้องมีการตรวจสอบอย่างเข้มข้นเพื่อความปลอดภัย
ทั้งการแจกบัตรแสดงตนและการไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนเข้าไปทำข่าวบริเวณด้านในได้ค่ะ
เพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยและป้องกันเหตุแทรกซ้อนขึ้นทั้งหมด เจ็ด จุดด้วยกันนะคะ
โดยแต่ละจุดนั้นจะมีการตรวจค้นภายในรถยนต์ที่จะผ่านเข้าออกไปมาอย่างละเอียด
เพื่อป้องกันมือที่สามที่จะเข้ามาสร้างสถานการณ์ในพื้นที่ได้
ส่วนในเช้าวันนี้นะคะศูนย์ปฏิบัติการส่วนหน้าตำรวจภูธรจังหวัดปทุมธานี
ได้มีการจัดตั้งในส่วนของศูนย์ที่จะเฝ้าระวังสถานการณ์และก็รักษาความสงบเรียบร้อย
หรือป้องกันเหตุแทรกซ้อนมีการเตรียมห้องประชุมสำหรับการเกิดสถานการณ์ฉุกเฉินเช่นเมื่อวานที่ผ่านมาด้วย
ส่วนภายในสถานีตำรวจภูธรคลองหลวง
มีเพียงการจัดกำลังรักษาความปลอดภัยโดยรอบวัดตามปกติเท่านั้น
แล้วก็ในวันนี้นะคะเวลาประมาณ สิบสองนาฬิกา
ตำรวจปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติ

ก็จะเข้ามาแจ้งความดำเนินคดี
กรณีที่นายองค์อาจธรรมนิทราโฆษกคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย
ที่มีการให้ข่าวในลักษณะของการบิดเบือนข้อเท็จจริง
ที่สถานีตำรวจภูธรคลองหลวงด้วยค่ะ
จากนี้ก็ต้องมีการจับตาไปที่หน่วยงาน
ที่เกี่ยวข้องว่าจะมีการเข้าจับกลุ่มพระเทพยานมหามุนี
หรือพระธรรมชโยภายในวัดพระธรรมกายหรือไม่
หลังจากที่เมื่อวานนี้ทนายความของวัดพระธรรมกาย
ไปที่ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษก
เพื่อที่จะขอการคัดค้านการเข้าค้นภายในวัดพระธรรมกาย
และศาลก็ได้มีคำสั่งยกคำร้องค่ะ
วิมลวรรณธรรมภักดีข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีค่ะ